คนหนึ่งที่หนองคายไม่ควรจะขับ

เมาแต่ยังฝืนจะขับรถกลับบ้าน

แต่เขาฝืนสุดท้ายไปต่อไม่ได้
หลับคาถนนเลยครับ รถก็ไปไม่ได้ร้อนตำรวจต้องไปช่วยกันครับคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์เลยฮะ ค่ะ
พี่ครับ ผมเจอที่ตำรวจเคลื่อนรถด้วย ขวางทางเขาเนี่ย
พี่ ลุกก่อนครับพี่เปิดประตูหน่อยนึงเดี๋ยว
พี่ครับ พี่ครับผมเจ้าที่ตำรวจครับพี่
ผมเจ้าที่ตำรวจพี่เปิดประตูด้วยหรือผมเลื่อนรถให้
ผมเจ้าที่ตำรวจ เดี๋ยวผมขับรถให้
เปิดประตูก่อนครับ ประตู มันเปิดประตูไม่ได้
ตื่นแป๊บนึงมองซ้ายมองขวา
หลับต่อดีกว่า ไปหลับอยู่ที่แคปไม่ยอมเปิดให้ตำรวจเข้าไปด้วย
คือตำรวจจนใจแบบตื่นก่อนใช้คำนี้ตื่นก่อน
พัดจะทำแล้วลุกมาอ้าวใครมาเอาขอนอนต่อไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุริยวงศ์ชุมชนดอนดู่
เทศบาลเมืองหนองคายตำรวจก็มากู้ภัยก็มาปลุกกันอยู่
เกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็ยอมตื่นตื่นมาแป๊บนึง
คุยกันแล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงถามไปถามมา
คือนายจตุพลครับยังเมาไม่ส่างมึนอยู่นะฮะบอกว่า
ก็ไปดื่มเหล้ามาก็จะกลับบ้านเกิดกลับไม่ไหวก็ขอนอนก่อน
เอาไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อย
เมาหนักไปหน่อยฮะสุดท้ายตำรวจกับกู้ภัยต้องขับรถไปส่งที่บ้าน
ก็คือถ้าขับไม่ไหวก็นอนร้านเหล้าไปก่อนเลยจ้ะนะ